คุณผู้ชมคะเรื่องของสงครามนางงามคือไม่ใช่ชื่อละครนะคะ
แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเมื่อคืนนี้นะคะเป็นเวทีประกวดนางสาวสมิลาสองพันยี่สิบ
เป็นรอบตัดสินที่เวทีสะบัวแหลมสมิลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
คือเวทีนี้ถือเป็นเวทีใหญ่ในพื้นที่ภาคใต้ถือว่าใหญ่ที่สุดเลย
ทุกปีเนี่ยค่ะก็ถือว่าเป็นเวทีสำคัญเงินรางวัลสองแสนบาทนะคะ
สำหรับคนที่ได้มงกุฎจากเวทีนี้แต่ปรากฏว่าตอนถึงรอบสิบคนเนี่ยค่ะ
พอเข้ารอบสิบคนจะต้องมีการสัมภาษณ์ทั้งสิบคนเพื่อจะคัดเหลือห้าคน
คือจะต้องตกรอบไปห้าเข้ารอบไปห้าแต่ปรากฏว่าคนที่ตกรอบห้าคนเนี่ยนะคะ
น้องที่ใส่ชุดสีชมพูคือน้องออนหมายเลขสามสิบสองเป็นหนึ่งในห้าคนที่ตกรอบ
มีเพื่อนมาอยู่ข้างหลังด้วยนะ ใช่ค่ะก็รวมกันมาคนที่ตกรอบทั้งหมดห้าคนนะ
ประเด็นของน้องออนก็คือน้องออนเขาอยากจะถามคณะกรรมการ
อืมอยากจะให้คณะกรรมการชี้แจงเกี่ยวกับคะแนนของรอบสัมภาษณ์ โอ้โห
ว่าทำไมพวกเธอกลุ่มนี้ห้าคนนี้ถึงตกรอบ
คือเธอพูดในลักษณะที่ว่าเธอประกวดมาหลายเวทีอืม
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเธอจะรู้ตัวถ้าเธอให้สัมภาษณ์ไม่ดี
ตอบไม่ดีในรอบสัมภาษณ์ถ้าเธอตอบไม่ดีตกรอบเธอเข้าใจได้ ครับ
แต่ประเด็นคือเธอมั่นใจว่าเธอตอบได้ไปคุยกับกรรมการ
ไม่ได้คำตอบเธอก็ขึ้นไปเวทีคว้าไมค์จากพิธีกรผู้หญิง
แล้วเธอก็พยายามจะพูดช่วงแรกเสียงออกนะคะ
ช่วงหลังเหมือนกับทางคณะการจัดงานเขาก็ปิดใหม่
พอเดินมาตรงนี้ปิดไมค์เลย ปิดไมค์เลยอะดูบรรยากาศ

ว
นี่ค่ะช่วงจังหวะที่ทีมงานปิดไมค์
เราก็เลยขึ้นเป็นตัวหนังสือให้นะคะ
ว่าน้องออนคนนี้พูดว่าอะไรบ้าง
น้องออนออนนพันธ์ณเชียงใหม่หมายเลขสามสิบสองที่ใส่ชุดสีชมพูนะคะ
ก็เป็นคนนำทีมเพื่อนนางงามที่ตกรอบรวมแล้วห้าคนเนี่ยนะคะ
ขอความเป็นธรรมจากคณะกรรมการเวทีนี้
สิ่งสำคัญก็คือหนึ่งต้องการคำอธิบายจากคณะกรรมการว่าทำไมพวกเธอถึงตกรอบ

แต่ไม่ได้รับคำตอบไงคะก็นำมาซึ่งการขึ้นไปบนเวทีเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะคือเธอก็ยืนยันว่าเธอรู้แพ้รู้ชนะอยู่แล้ว
ถ้าตอบคำถามไม่ดี เธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอจะตกรอบ
แต่ประเด็นของเธอก็คือถ้าจะตกรอบเนี่ยขอตกรอบอย่างสมศักดิ์ศรี
แต่ในคืนนี้เวทีแห่งนี้ไม่มีความยุติธรรม นี่ค่ะ น้องออนคนนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะเวทีนี้ก็มีประเด็นข้อกังขาอยู่หลายเรื่องนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาเรียบเรียงกันว่ามีเรื่องไหนประเด็นไหนกันบ้าง
คือเรื่องแรกมันมีข่าวลือออกมาคุณผู้ชม มีข่าวลือออกมาในแวดวงพี่เลี้ยงนางงาม ครับ
บอกว่าปีนี้ เวทียิ่งใหญ่ของภาคใต้เวทีนี้ล็อกมงกุฎ เพราะว่ามีนางงามเส้นใหญ่คนหนึ่ง เหรอ
มีกระแสข่าวนะคะว่าคณะกรรมการส่งเด็กเข้าประกวดเองคือเป็นคณะกรรมการด้วยส่งเด็กตัวเองเข้าประกวดด้วย
คนนะคะ แล้วกลายเป็นว่ากระแสข่าวลือนี้มันไปสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน โอ้โห
เพราะว่าสี่คนที่เป็นเด็กของคณะกรรมการที่เขาอ้างแบบนี้นะเข้ารอบหมดเลย
จากสิบที่คัดเหลือห้าเนี่ยเข้าไป สี่เนี่ย พวกนี้เข้าไปสี่เลยเหรอใช่ เข้าไปสี่

นี่ไงคะประเด็นนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะมีค่ายนางงามแห่งหนึ่งนะคะที่เป็นค่ายใหญ่ของภาค
ใต้ประกาศเลยว่าให้เด็กเก้าคนถอนตัว
นี่ค่ะคนก็เลยจับตามองว่าเอ๊ะสงสัยเรื่องล็อกมงกุฎคงจะเป็นเรื่องจริงละมั้ง
เพราะว่าถึงขั้นให้เด็กถอนตัวไม่ประกวดและเก้าคนนี้
เพราะมีการเขียนให้คะแนนแบบนี้ค่ะ
คนที่เขาเห็นเขาบอกว่าทำไมมันเขียนดูหยาบให้กันแค่นี้เหรอง่ายแบบนี้

นี่นะคะและที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากก็คือผลคะแนนของน้องออนหมายเลขสามสิบสองอะค่ะ
ได้คะแนนจากคณะกรรมการเต็มสิบได้ตั้งเก้า

เธอก็เลยสงสัยว่าเธอได้เก้าเต็มสิบรอบตอบคำถามรอบสัมภาษณ์แล้วทำไมเธอตกรอบ อืม
ก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะครับ
สุดท้ายเวทีนี้จบลงด้วยการไม่มีเจ้าของมงกุฎค่ะ
กองประกวดก็เลยตัดสินแบบนี้นะคะว่าเงินรางวัลสองแสนบาท ให้หารกันเลยทั้งสิบคนที่เข้ารอบสิบคนนะคะ ครับ

ไม่แล้วก็ได้คนละสองหมื่นกลับบ้านไป

มีผู้เข้ารอบห้าคนกับตกรอบห้าคน
ก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายตรงนี้เกิดขึ้นนี่

ใช่ถ้าภาคใต้ก็เวทีนี้แหละ
สวยทุกคนดังนั้นคณะกรรมการก็ต้องให้คะแนนอย่างรอบคอบ
แต่มันก็มีปัญหานั่นแหละอย่างที่เห็นนั่นแหละ

คะแนนของหนูคือจริงๆแล้วสมควรที่จะได้เข้าไป รอบห้าคนสุดท้าย มันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าแบบเออมันก็ค่อนข้างที่จะคะแนนสิ่งที่ประกาศออกมาหรือผู้ที่เข้ารอบไปก็เหมือนจะ ไม่เป็นที่
ต้องสักเท่าไหร่ เมื่อคืนนี้พอกลับมาหนูก็รู้สึกว่า เออหนูกลัวว่ามันจะมีกระแสในด้าน

จะเป็นยังไงแต่พอหนูตื่นมา
แล้วหนูเห็นแบบ

แย่ตรงนั้นมันมันลดน้อย
ได้มากเลยค่ะมันมันเป็นพลังบวกที่ดีมากๆเลยให้กับหนูแล้วก็น้องๆทุกคน
คุณผู้ชมคะมาฟังคำชี้แจงจากกองประกวดกันบ้างนะคะ
ในแพทย์ปวริสฮยีอามะผู้อำนวยการกองประกวด
ออกมาบอกว่ายอมรับว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าการจัดการประกวดและการลงคะแนนเป็นไปอย่างโปร่งใส
มีการชี้แจงให้ทุกฝ่ายเข้าใจเรียบร้อยแล้ว
ขอยุติเรื่องนี้ด้วยการแบ่งเงินรางวัลทั้งหมด
ให้กับผู้ผ่านเข้ารอบทั้งสิบคนก็ถือว่าเป็นการจบลงด้วยดีค่ะ
แต่ถ้าบอกว่าเรามีความโปร่งใสไหมแน่นอนครับ
ผมเป็นกลางผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย
กับผู้เข้าประกวดทุกท่านรวมถึงท่านคณะกรรมการ
คะแนนทุกอย่างคือมาจากการพิจารณาลงความเห็นเป็นที่สิ้นสุดจากท่านคณะกรรมการ
ก็ฟังเหตุผลทั้งสองฝ่ายกันไปแล้วนะฮะ